ประกอบกับโชคชะตานำทางมาครับ
เมื่อวันที่ประสบความสำเร็จนั้นไม่ควรจะอยู่นิ่งแต่ว่าควรจะพัฒนาต่อไปข้างหน้าเรื่อย

เขาเปรียบองค์กรของตัวเองเป็นเสมือนเรือที่แล่นอยู่ในน้ำในมหาสมุทร
ควรนำเรือนั้นออกไปแล่นในมหาสมุทรที่ใหญ่กว่ากว้างกว่า
เผชิญกับอุปสรรคที่ใหญ่กว่าเพื่อคว้าโอกาสทองหรือจับปลาให้ตัวใหญ่กว่า
มากกว่าการนำเรือนั้นไปแล่งในทะเลที่เล็กหรืออ่าวที่เล็กกว่า

กับคุณประจักษ์ตั้งคารวะคุณนะครับในถอดสูตร
กับคุณพีรวัตรอัธนาคครับ
จุดเริ่มต้นจากขายสินค้าวัสดุก่อสร้าง

ด้วยความคิดที่ว่าอยากเติบใหญ่ใจต้องกล้า

เราเลือกยี่ห้อถูกถ้าเลือกผิดมานี่ก็ลำบาก

ถ้ามาวันนี้ผมไม่ไม่มีไม่มีวันนี้แหละครับ

มุ่งวิจัยพัฒนาสินค้าและคุณภาพ
จนมีสไตล์ธุรกิจของตัวเอง ถูกจริตลูกค้า
จึงเติบโตอย่างมั่นคง
เปรียบเหมือนออกไปจับปลาในมหาสมุทร

สุดท้ายธุรกิจจะถูกกลืนหายไปในที่สุด
เราไปเทไปแถว ประเทศเหล่านี้
มันมีบริษัท top five ในโลกอยู่อยู่แล้ว
ไม่ว่าสีญี่ปุ่นสีตะวันตก สีอเมริกาอยู่แล้ว

เราหนึ่งแบรนด์เราไปได้
แพคเกจิ้งเราก็ดีคุณภาพเราสู้เขาได้
สบายคนใช้แล้วนี่ว่าเราคุณภาพเรา
พูดจริงเราเอาต้องการกำไรน้อยหน่อย

ไม่ใช่คู่แข่งทำคุณภาพดีไม่เป็นนะ

ขายยอดขายมากขึ้นก็คือมีกำไรมากขึ้น

กลยุทธ์การตลาดและการขายที่เฉียบขาด
รวมทั้งเทคโนโลยีที่ทันสมัยแล้ว
คนคือทรัพยากรที่เจ้าสัวประจักษ์ให้ความสำคัญไม่แพ้กัน
เวลารับต้องคัดคัดคนให้ว่าวิธีคิดมุมมอง
ต้องเข้าใจเรื่องการตลาดการขาย
ต้องเข้าใจ ใช่ไหม
คือเด็กรุ่นใหม่เนี่ยต้องขยันหน่อย
เด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่ขยัน
บางทีมีการศึกษา นะฮะ มีการศึกษาอย่างเดียวไม่พอจะต้องขยันวิธีคิดถ้าเรา
ขยันเนี่ยมันจะเจอช่องทางเอง ช่องทางโอกาสมันมีมันจะทำให้เราเก่งขึ้น
คนเราอยู่เฉยๆมันมันเก่งขึ้นเป็นไปไม่ได้หรอกครับ
แต่เขาจะสำเร็จได้เนี่ยเขาต้องอดทนขยันซื่อสัตย์ต่ออาชีพ
คืนกำไรสู่สังคมเป็นอีกหนึ่งกิจกรรม
เจ้าสัวประจักษ์เล่าว่าแม่ย้ำเสมอ
จะเป็นคนที่เจริญได้ต้องขยันประหยัดอดทน

จากคำสอนของคุณแม่ลีกิมเกียว
ถูกพัฒนาจนเกิดมูลนิธิลีกิมเกียว
เน้นช่วยเหลืองานสาธารณกุศล
ธรรมนุบำรุงศาสนา พัฒนาประเทศ

และดูแลสุขภาพคนเจ็บไข้ได้ป่วย
ด้วยความเชื่อที่ว่าโอกาสยิ่งให้ยิ่งได้ ไม่เชื่อต้องเชื่อนะ ทำให้เราเกิดปัญญา ปัญญา แล้วโอกาสมันมาเอง สิ่งที่เราไม่

เชื่อว่าสุดท้ายสุขภาพกายที่แข็งแรง

คือต้นทุนความสุขของชีวิตที่แท้จริง
หนึ่งเงินทองเรามีแล้วนะครับ

จากเงินพ่อแม่แสนบาทเมื่อ ห้าสิบเก้า ปีที่แล้ว
วันนี้เป็นแสนล้านมันต้องมีความสุข